เรื่องของฟุตบอลไทยกันเมื่อวานเนี่ยมีเกมนัดตกค้างของศึกไทย
ลีกด้วยแล้วก็มีเกมฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับก็เป็นเกม
ลีกครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายปรากฏว่าบุรีรัมย์ก็ยังคง
อยู่ในเส้นทางของการลุ้นสามแชมป์ในซีซั่นนี้ครับ
เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เจอกันอีกในบอลลีกด้วย นาทีที่สิบแปดครับ
อิรฟานดอล้อเปิดลูกเตะมุมไปให้กับทางโจทานโบลิงกี
หม่งให้กับบุรีรัมย์ออกนำก่อน ในช่วงนาทีแรกเนี่ยมีโอกาสได้จุดโทษแต่ว่ายิงไม่เข้านะครับ
แต่สุดท้ายพวกเขานั้นก็มาดาหน้าถล่มได้ครับ นาทีสามสิบสามหนี สองศูนย์ จากลูกปั่นของไมคอนมาเกวส
แล้วก็ครึ่งหลังครับนาทีสี่สิบเก้าสุประชัยใจเด็ด
ตัวสำรองลงมายิงลูกนี้สวยมากนะครับหนีห่าง สามศูนย์
แล้วก็สี่ศูนย์โดยอายุมาซีก้านาทีห้าสิบสี่
ท้ายเกมนาทีสุดท้ายเลยครับยิงเข้าก็จบเลย
แล้วก็กลายว่าสุประการเนี่ยทำได้ด้วยครับ
จากฟรีคิกของสรายุทธสมพิมพ์จบเกมบุรีรัมย์ชนะ สี่หนึ่ง
ก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึกลีกครับต่อไปยิงทีมเก่านะครับ
เจ้าตาหวาน ส่วนหลังเกมนี้คุณกรุณาชิดชอบรองประธานสโมสรบุรีรัมย์ก็ได้มีการโพสต์ภาพผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นว่า
ในโพสต์ดังกล่าวมีแฟนบอลเข้ามาถามว่ามีการอัดฉีดเท่าไหร่ซ้อต่ายตอบกลับไปว่าอัดฉีดทั้งทีมหนึ่งล้านบาท
ส่วนของท่านท่านนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยซึ่งหมายถึงสุภชัยเนี่ย
จะจ่ายเพิ่มต่างหากด้วยก็คือคนยิงนะครับอาจจะมีการชาเลนจ์ส่วนตัวกันเฉพาะนักเตะเป็นรายบุคคล
สรุปนะครับลีกครับรอบสิบหกทีมคู่อื่นเมื่อวาน
เมืองเลยยูเนเต็ดแพ้ชมบุรีหนึ่งต่อสามกระบี่แพ้บีจีศูนย์ต่อห้า
ชัยนาธแพ้ประจวบหนึ่งต่อสามอุทัยธานีชนะหนองบัวพิชยะสองศูนย์นะครับ
ในช่วงต่อเวลาพิเศษราชบุรีชนะโปรลิสเทโรหนึ่งศูนย์
ขอนแก่นยูเนเต็ดแพ้แบงคอกยูเนเต็ดศูนย์ต่อสาม
แล้วก็เชียงรายยูเนเต็ดชนะเชียงใหม่ยูเนเต็ดไป สามศูนย์
รอบแปดทีมจะจับสลากกันสิบห้ากุมภาพันธ์
แล้วก็จะแข่งขันอีกที สิบสอง กับ สิบสาม มีนาคมครับ ส่วนไทยลีกเมื่อวานมีตกค้างนะครับ
คู่สุดท้ายแล้วจริงครับการท่าเรือก็เอาชนะสุพรรณบุรีไปสองศูนย์
ได้ประตูจากบดินผาลานาทียี่สิบแปดแล้วก็ณัฐวุฒิสวัสดิ์โยธานาทีเก้าสิบสี่ครับ
คว้าชัยเกมแรกในเลขสองได้สำเร็จหลังเกมสราวุธตรีพันธ์กุนซือท่าเรือก็บอกว่าเป็นเกมที่อึดอัด
มีจังหวะที่เสียบอลง่ายสิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือความมั่นใจที่ต้องกลับมาเล่นบอลตามสไตล์ที่การท่าเรือเป็นให้ได้มากกว่านี้ครับ
ถึงพร้อมตั้งเป้าต่อจากนี้ในลีกอีกสิบเกมจะคว้าสามคะแนนทุกนัดเลยครับ
ส่วนระหว่างที่ผ่านมาทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลงอุ่นเครื่องแพ้ให้กับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไป
นะครับเกษตรศาสตร์เป็นทีมจากไทยลีกสอง
หลังเกมการแข่งขันเนี่ยซาบาดอร์ไบโรกาเซียกุญซือของทีมก็บอกว่าเกมลุกน่าพอใจ
มีวิธีการเล่นตามที่ต้องการแต่เกมรับยังต้องปรับปรุง
วัตถุประสงค์ของการอุ่นเครื่องเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าได้ทดสอบนักเตะครบทั้ง ยี่สิบแปด คนก่อนจะมีการตัดตัวครับ
ก็เน้นย้ำโปรแกรมกันหน่อยครับไทยอยู่กลุ่มสี่ร่วมกับสิงคโปร์แล้วก็เวียดนาม
โปรแกรมเจอสิงคโปร์ก่อนนะครับสิบหกกุมภาพันธ์แล้วก็เจอเวียดนามยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ทั้งสองนัดเนี่ยจะแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ